ตอนออกมาก็ไปมีเรื่องกับเจ้าถิ่นที่เป็นคนไทย
สุดท้ายถูกไล่ฟันจนบาดเจ็บสาหัสทั้งคู่นะฮะ
มีกล้องวงจรปิดนะครับซอยไทยประกันตะบนบางเสาทง
ที่อำเภอบางสาวทงสมุทรปราการ
ตรงนี้นะฮะสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
ชายชาวกัมพูชาเนี่ยถูกชายชาวไทยใช้มีดดาบยาวไล่ฟันนะฮะจนบาดเจ็บนะครับ
แล้วถึงขั้นต้องพยายามแบบไปยื้อแย่งมีดเข้ามาแล้วก็ พูดคุยอะไรต่างเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยเขายอมปล่อยมีด
คู่กรณีก็ยอมละมือ ถือมีดดาบเดินไปซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อน
แล้วก็พากันขี่หลบหนีไป นี่จังหวะตรงนี้เห็นไหมฮะนี่ต้องถือแบบต้องเอามือเนี่ยดึงมีดเอาไว้อย่างนี้ฮะ โอ้โห
คือถ้าไม่ยื้อมีดไว้เนี่ยสงสัยแบบเสียบเข้าไปแน่เลย
เพราะเขาเงื้อแล้วอะ ค่ะ แต่ก็โดนฟันไปแล้วด้วยนะ เผลอๆตายได้ตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับ
สุดท้ายคู่กรณีเนี่ยก็นี่ยอมจากไปอ่านี่นี่แล้วก็ไปนี่เอาชี้คงจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นไหมฮะคนเจ็บก็เดินไปนะนี่เก็บมีด
กลัวจะเสียบพุงตัวเองเหลือเกินอ่า
แล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อนแล้วก็หลบหนีไป

ชาวบ้านก็แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะ

เป็นชาวกัมพูชานะครับนายยงอุดนะ

อีกคนนึงคือนายดายเชมคนถอดเสื้ออายุสามสิบเอ็ดนะครับ
ชาวกัมพูชาทำงานอยู่ในคาแคร์แห่งหนึ่งนะฮะแถว

ที่ซอยไทยประกันตะบนบางเสาทงสมุทรปราการ
ยงอุดถูกฟันเข้าไทยทอยนะฮะมือแล้วก็แขนด้วยอาการสาหัสนะฮะ
ส่วนนายเชมนี่ถูกฟันเข้าไทยทอยบาดเจ็บสาหัสเช่นกัน

ชาวบ้านบอกว่าชาวกัมพูชาสองคนนี้เนี่ยวิ่งหนีคนไทยเข้ามาในจุดเกิดเหตุ
คนที่ลงมาฟันเนี่ยเป็นคนไทยนะฮะ
ฟันจนนายดายเชมเนี่ยล้มลงแล้วนายยงอุดเข้ามาช่วยก็เลยถูกฟันวิ่งหนีตายไปอีกคนนึงนะครับ
พบว่านายยงอุดเนี่ยเขาทำงานเป็นลูกจ้างร้านคาแคร์นะ
เพื่ออ่าแล้วชาวบ้านบอกเนี่ยเขาก็ชอบดื่มเหล้าอ่าเมามีปัญหาทะเลาวิวาสบ่อยเจ้าของก็เอือมละอา
เพื่อให้ความเป็นธรรมกับคนเจ็บด้วยนะฮะเราก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับคุณจ๋าแจ่มสีนะครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะยังมีรอยเลือดอยู่บนถนนนะครับ
ชาวบ้านบอกสี่ทุ่มเมื่อคืนก็กำลังจะหลับกันแล้วได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
มีฝั่งหนึ่งถามมองหน้าทำไมอีกฝั่งก็บอกปล่อยปล่อยให้ปล่อยกูปล่อยกูนี่ฮะ
ไม่รู้มีอะไรกันสักสิบนาทีแล้วก็มีเสียงไซเรนเนี่ยของกู้ภัยของตำรวจเข้ามานะครับ
เพื่อนร่วมงานของคนเจ็บนะครับบอกว่ายงอุดเนี่ยเคยลาออกจากคาแคร์ไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็กลับมาทำงานใหม่นะครับ ซึ่งก็มาทำงานได้สักสี่เดือนนะครับ
ปกติก็ทำงานเป็นคนดีนะกับเพื่อนร่วมงานแต่นอกเวลางานเป็นยังไงเธอก็ไม่รู้นะครับ
มีพ่อค้าร้านขายใบกระท่อมเขาเห็นเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตานะครับ
บอกว่าคนก่อเหตุสวมเสื้อสีดำลายเหลืองนะฮะที่ถือมีดมาฟันเขาเนี่ย
ก็ คนเจ็บเนี่ยตอนนั้นพยายามแย่งมีดนะฮะเหมือนกับมีการพูดคุยกันนะครับ
ก็คือที่ตะโกนด่ากันเนี่ยคือเรื่องมองหน้าทำไม
ก็เหมือนแบบว่า มึงมองหน้ากู ไอ้ก็ด่าคำหยาบ
ครับ ก็ ส่วนฝั่งของคนเจ็บเนี่ยไม่ได้

ไม่มีครับบอกว่าผมไม่ได้มองพี่ประมาณนี้เนี่ยผมยังไม่ทำอะไรพี่เลย
ก็ แต่ว่าฝั่งของคนก่อเหตุเนี่ยก็คือฟันไม่ยั้งเลยตอนนั้น
ใช่ครับพอไปฟันเสร็จแล้วเนอะเขากระชากมีดเขาเขาจบกันแล้วตรงนั้นแหละ
คนที่แบบบาดเจ็บเขาก็เดินมาผมว่าผมไม่มองหน้าพี่นะครับ
ประมาณแบบมีกันปากเสียงนิดหน่อยก่อนก่อนจะแยกกันนะครับ
ระหว่างนั้นได้มีใครเข้ามาช่วยห้ามอะไรบ้างไหมคะ?
ไม่มีครับผมก็อยู่ในร้านอีกก็มีแบบ คนที่อยู่บนตึกด้วยก็เห็น
แล้วก็ช่วยกันประคองคนคนเจ็บเขามาเอารถนะครับ
คุณจ๋าก็ไปตามเจอคนเจ็บนะฮะนายยงหุดนะฮะ
บอกว่าเมื่อคืนก็นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์เพื่อนคือไดเชมมานะครับ
เขายืนยันว่าเขาจำหน้าผู้ก่อเหตุได้นะครับ
เป็นลูกน้องของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ด้วย
ตอนนี้ก็แจ้งตำรวจให้ทราบแล้ว
นี่บอกซ้อนท้ายมาแล้วเพื่อนรุ่นพี่ที่โดนด้วยกันนี่
ไปว่าเขาก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ

นาทีที่คนเจ็บขี่จักรยานยนต์หนีตายนะฮะ
เห็นคู่กรณีขี่จักรยานยนต์ไล่ตามหลังติดติด

ด้วยจากนั้นไม่นานคู่อริก็เร่งเครื่องประกบใช้มีดฟัน
รถของสองแรงงานชาวกัมพูชาล้มลง แล้วทั้งคู่ก็พากันวิ่ง
หนีตาย นี่จังหวะตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ รถล้มทีนี้ก็ต้อง
วิ่งหนีตายแล้วอีกฝั่งหนึ่งมีมีดด้วยนี่คนนี้โดนก่อนนะ
ครับแล้วคนนั้นก็โดนเข้าไปอีกนะฮะ
อีกมุมหนึ่งนะครับคนเจ็บหลังถูกฟันแล้วก็ไปซุดนั่งอยู่กับ
พื้น พยายามร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในจุดเกิดเหตุชาว
บ้านเขาก็รีบมาดูกันแถวนั้น นี่จังหวะนี้คือ ถูกฟันไปแล้วนะฮะเข้าไทยทอยนะฮะ
แต่อีกคนนึงก็ไปยื้อแย่งมีดอยู่ก็โดนเข้าไปเหมือนกันนะครับ
แล้วคนก่อเหตุก็หนีไปนี่แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยนะครับ
สพบางเสาทงบอกว่าขณะนี้กำลังไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เพื่อติดตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะฮะเบื้องต้นเชื่อว่าเป็นคนในพื้นที่นั่นแหละ